ตีห้าสี่สิบห้าแล้วนะคะคุณผู้ชมยังคงอยู่กับเช้าสดใส
ใครที่ตื่นขึ้นมาแล้วดูเช้าสดใสชอบข่าวไหน ส่งมาพูดคุยกันหน่อย อะฮะ
ครับเราย้อนกลับไปที่ข่าวของช่วงแรกที่เราเล่าให้ฟัง
เรื่องของงานศพที่มีการโปรยทานด้วยมะนาวมะกรูดนะฮะ
ดังนั้นพาคุณผู้ชมไปดูมะนาวสายพันธุ์ที่เขาบอกว่ากินได้ทั้งน้ำ
น้ำนี่เปรี้ยวดีตามรสชาติมะนาว และกินได้ทั้งเปลือกด้วย ค่ะ

ธรรมดาเปลือกมะนาวขมใช่ไหมแต่มะนาวสายพันธุ์นี้ไม่ขมนะฮะ
กลุ่มเกษตรกรชาวสวนในพื้นที่บ้านลำขนุนหมู่ที่ แปด ตำบลนาชุมเห็ด
อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง ประสบความสำเร็จในการพัฒนาสายพันธุ์มะนาว
ได้สายพันธุ์ใหม่ตั้งชื่อว่าชื่อเพราะนะคุณ
สีทองดำลำขนุน
ขนุน อ๋อ แต่เป็นมะนาว นะฮะลักษณะเด่นใช้เวลา แปด เดือน
ให้ผลดกตลอดปีคุณทนทานต่อโรค
รสเปรี้ยวนี้ถือว่าเป็นคุณสมบัติเด่นของมะนาวเลย
เปรี้ยวมีน้ำเยอะ ถ้าคนเขา เรียก ว่าถูก เปรียบเป็นมะนาวไม่มีน้ำเนี่ยโอ้โห เสียศักดิ์ศรีหมดเลย ค่ะ เอา ปีเลอพงชิน
มะนาวเขามีน้ำเยอะและรสเปรี้ยวนะฮะและที่สำคัญกินได้ทั้งน้ำและเปลือก
เพราะว่าไม่ขมลำต้นสูง หนึ่งจุดห้า เมตร
บางทีอาหารให้คุณเขาก็เอาตัดเฉือนมะนาวใส่เข้าไปเลย
ตำบางทีก็ตำไปพร้อมเปลือกมะนาวเลย

โดยมีการคิดค้นทดลองโดยนายประสิทธิ์จิตสุวรรณ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดตำบลนาชุมเห็ด

จนเพิ่งประสบความสำเร็จเมื่อไม่นานมานี้เอง
สายพันธุ์ใหม่นี้เกิดจากใช้ต้นต่อเป็นส้มโอพันธุ์ปัตตาเวีย
กิ่งพันธุ์จากมะนาวพันธุ์ตาฮิติมาเสียบ
จนได้สายพันธุ์ใหม่ก็เลยตั้งชื่อว่าสีทองดำลำขนุน
ขณะนี้มีการขยายพันธุ์ปลูกในแปลงหลายร้อยต้น
แล้วก็ทำร่วมกับเกษตรผสมผสานแบบนี้
มีบ่อเลี้ยงปลาดุกมีระกรรมเมื่อกี้มีฟาร์มไก่นะฮะ
แล้วก็ช่วงแรกเน้นขายกิ่งพันธุ์ไปก่อน
กิ่งพันละหนึ่งร้อยบาทโดยมีการชำถุงให้นะครับ
ก็มีเกษตรกรต่างพื้นที่ต่างจังหวัดมาสั่งจองกิ่งมะนาวกันมาก
เดือนละ สองร้อยถึงสามร้อย กิ่ง
ส่วนลูกมะนาวในขณะนี้พ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อถึงสวน

เพราะหน้าแรงขาดแคลนมะนาวให้คุณ

สำหรับกลุ่มเกษตรกรบ้านลำขนุนแห่งนี้นะครับ
เลยเป็นชื่อไงสีทองดำลำขนุนนะครับ
ก็สำหรับกลุ่มเกษตรกรที่นี่นะครับ
ทำสวนเกษตรผสมแล้วก็ผลิตแก๊สธรรมชาติจากมูลสุกร

อกจากนี้ยังมีการทำที่พักแบบโฮมสเตย์ด้วยไงคุณ

เป็นพลังงานไฟฟ้าจากน้ำตกขนาด แปดสิบแปด กิโลวัตต์

ไปพักค้างคืนโฮมสเตย์กันที่นี่เยอะเลย
ไปดูวิธีการทำสวนแบบผสมผสานทำการเกษตรผสมผสาน
วิถีเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็ที่สำคัญ
มะนาวสายพันธุ์สีทองดำลำขนุน

น่าสนใจน่าไปดูงานนะคะ
เรื่องของการเกษตรแล้วก็การทำโฮมสเตย์
ทำที่พักง่ายแบบในบ้านตัวเองนะคะ